มาถึงเรื่องหนึ่งบ้างค่ะเรื่อง โครงการเราชนะ ครับ

โอ้โหนี่มันกลายมาเป็นประเด็นตั้งแต่บอกว่าจะไม่โอนเป็นเงินสดให้

แต่ทีนี้มันเกิดคำถามว่าคนในประเทศเรา
ทุกคนใช้สมาร์ทโฟนที่สามารถโหลดแอปเป๋าตังค์ได้ทุกคนเลยหรือเปล่า
คือเมื่อวานสสภูมิใจไทยออกมาเปิดเผย

พบว่าคนไทยใช้โทรศัพท์แบบอนาล็อกถึง
ล้านห้าแสนคน อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มที่เขาต้องได้รับสิทธิ์
เราชนะ ก็จะโหลดไม่ได้จะใช้แอปไม่ได้หรือเปล่า
รัฐบาลต้องไม่ปล่อยประละเลยกับคนกลุ่มนี้ด้วย
เรื่องนี้ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ต้องกระตุ้นต้องกระทุ้งกันต่อเรื่อง โครงการเราชนะ
ที่บอกว่าต้องโหลดผ่านแอปมือถืออย่างเดียวเท่านั้น

คำถามที่ต้องถามซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่า
แล้วคนที่ไม่มีโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟน
เขาจะทำยังไง นี่เรื่องใหญ่เลยครับ
เขาจะต้องทำยังไงเพราะว่าโอนเข้าไม่ได้
เมื่อวานนี้มีคำตอบจากรองนายก
คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
ท่านบอกว่ารัฐอาจจะสนับสนุน โทรศัพท์ราคาถูก
ให้คนเหล่านี้ไปซื้อหากัน
จะโดยวิธีการไหนยังไม่รู้
คำถามที่ตามมาก็คือว่า
คนจำนวนนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่
ที่ไม่มีโทรศัพท์และไม่มีโทรศัพท์ระบบสมาร์ทโฟนเนี่ย

เลขาธิการสภาพัฒน์ประเมินไว้คร่าวๆเลย
ท่านบอกว่าประมาณสัก แสนสองแสนราย
ไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกับสามสิบล้าน ที่จะได้รับ

กศตช บอกว่ามีคนคนที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย
แต่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ย
มีประมาณสองล้านกว่าราย

คนที่เอาเรื่องนี้มาบอกก็คือคุณสุภชัย ใจสมุทร จากพรรค ภูมิใจไทย
เขาบอกเขาได้รวมรวบรายชื่อสสพรรคภูมิใจไทยหกสิบกว่าคน
ยื่นไปถึงนายกรัฐมนตรีเหมือนกันว่า จะแก้ไข เรื่องนี้ยังไง จะทำยังไง
แล้วไม่เฉพาะสอสอภูมิใจไทยหรอกครับ
สสที่เป็นตัวแทนประชาชนทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกอย่างนี้
ก็แปลว่า คนลำบากยากจนร่วมสองล้านกว่าคน
จะพลาดการเยียวยาในโครงการนี้ถ้าไม่ไปซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
อย่างนั้นเหรอครับ อันนี้ถึงบอกว่าคิดผิดคิดใหม่ได้
คืออย่าเอาความสะดวกของเจ้าหน้าที่และข้าราชการเป็นที่ตั้ง
แต่ให้เอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่คิดระบบขึ้นมาแบบนี้
เขาคิดโดยเอาความสะดวกในการทำงานของเขา
เป็นที่ตั้ง คือโอน เข้าไปในระบบผ่านแอป ใครไม่มีโทรศัพท์ ใครไม่มีสมาร์ทโฟนไม่รู้จะช่วยยังไง เอาสะดวกเข้าว่า แต่ว่าคน
เป็นรัฐบาลเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีคลัง
ต้องคิด ต้องคิดให้กว้างกว่าข้าราชการคิด
ต้องคิดให้หลายมุมมากกว่าที่ข้าราชการคิด
ฉะนั้น จะทำยังไงกันต่อนี่คือโจทย์ใหญ่เลยครับ
แล้วผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะถึงนายก
เพราะว่า สสเขาก็เขาก็ยื่นหนังสือให้ทบทวนกันเยอะ
แล้วก็เราก็จะคอยคำตอบว่าตกลงจะเอายังไง
ถ้าเป็นอย่างที่ผมว่าก็คือว่าแยกออกมา
คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถโอนเป็นเงินสดให้เขาได้
ทีนี้ประเด็นเรื่องการจ่ายเงินให้ เขามีสิทธิ์ได้ตั้ง สามพัน
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยบอกว่าจะโอนให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
ติดต่อกันเจ็ดครั้งเจ็ดสัปดาห์
อันนี้ก็ถูกวิภาควิจารณ์กันเยอะ
เพราะว่าถ้าสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท
วันหนึ่งเนี่ย จะได้หารออกมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท
จะกินจะอยู่กันยังไงหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาท
มีข้อเสนอว่าโอนให้เขาไปเถอะครับ
บาท รวดเดียวเลยทั้งเดือน
ให้เขาไปบริหารจัดการของเขาเองว่า
เขาจะเก็บไว้วันละเท่าไหร่เขาจ่ายวันละเท่าไหร่
เขาบริหารกันเองได้
อย่าไปหวั่นวิตกแทนอย่าไปกลัวแทน
ก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปซื้อเหล้าไปซื้อบุหรี่ไปแทงหวย

คือ หลักคิดก็คือว่า จะช่วยกันทั้งทีเนี่ย

คือถ้าเปรียบง่ายก็เหมือนว่า

แต่กว่าจะให้ได้เนี่ยต้องตั้งเงื่อนไข
ห้ามอย่างนั้นเอาอย่างนี้อย่าไปใช้อย่างนั้นอย่าไปใช้อย่างนี้

ลูกมันรำคาญบอกไม่เอาดีกว่า

ทีนี้ ย้ำอีกทีนึงว่า
เรื่องนี้จะต้องได้รับการแก้ไขทั้งสองเรื่อง
เอาละไอ้หนึ่งพันบาทต่อสัปดาห์นั้นไม่ไม่ไม่เป็นไร
ถ้าคิดว่าไอ้หนึ่งพันบาทต่อสัปดาห์เนี่ย
มันจะต่อยอดในการที่จะทำให้เงินหมุนมากกว่า
ตามหลักคิดของกระทรวงคลังก็ว่ากันไป
แต่ว่าเรื่องที่ต้องโอนผ่านแอปอย่างเดียว
อันนี้จะต้องปรับปรุงจะต้องแก้ไข
แล้วจะต้องรอคำตอบว่านายกรัฐมนตรีว่ายังไง
ทีนี้ถัดมาก็ขอพูดซะตรงนี้
เรื่องการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย
วันนี้ก็มีมาตรการดีๆตามมา
เป็นข่าวที่ผมคิดว่าต้องเอามาขยายผลหน่อย
แบงค์รับลูกธนาคารแห่งประเทศไทย

แบงก์ก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยก็ธปท.
รายละเอียดก็คือว่า ธนาคารพาณิชย์หลายธนาคาร
เริ่มทยอยประกาศมาตรการช่วยเหลือลูกค้า
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดแล้วครับ
หลังจากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประกาศให้ขยายเวลามาตรการช่วยเหลือ
ลูกหนี้ออกไปอีกหกเดือน

แล้วถามว่า อะไรบ้างที่เป็นมาตรการดี
ท่านฟังแล้วท่านก็ดูว่าท่านอยู่ในข่ายไหน
โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นสินเชื่อรายย่อย
เอาพวกนี้ก่อนบัตรเครดิต พวกที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้บัตรกดเงินสดได้
ซึ่ง ลูกหนี้ธนาคารแบบนี้เยอะ
โดยเฉพาะบัตรเครดิตในช่วงที่ลำบากเนี่ย กดกันเต็มวงเงินเลยครับ
แล้วเวลาจะจ่ายรายเดือน จ่าย ขั้นต่ำ ที่เหลือ เป็นดอกเบี้ย
เป็นดอกเบี้ยทบกันอยู่ในนั้น ซึ่งหลักการแบบนี้ไม่ถูก
แต่ว่าคนที่เขาไม่มีเงินมากเขาก็ต้องใช้วิธีการนี้จ่ายขั้นต่ำไว้ก่อน
ดอกเบี้ยสู้กันไปตายเอาดาบหน้าแล้วมันเยอะจริงๆพอกหางหมูเข้ามาพอกหางหมูเข้ามา
ฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้ได้ ลดหนี้ดอกเบี้ยลดหนี้บัตรเครดิตเงินสด
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการช่วยเหลือ ประชาชนได้เยอะ
ฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารต่างจะทยอยประกาศก็คือหนึ่ง
ปรับลดอัตราผ่อนชำระคืนขั้นต่ำ

ไม่งั้นแล้วเนี่ยที่จ่ายขั้นต่ำที่เหลือดอกเบี้ยมันโหดมาก
ให้ผ่อนชำระยอดค้างได้มากขึ้น
อันนี้ สองสามเรื่อง
ถัดมาสินเชื่อประเภทผ่อนบ้านผ่อนรถ
สินเชื่อผู้ประกอบการรายย่อย

ก็จะได้รับการขยายเวลาผ่อนชำระ
หรือพักพักชำระค่างวดนานขึ้นเหมือนกัน
รายละเอียดเหล่านี้ ให้ท่านไปประสาน
ถามไปยังธนาคารที่ท่านเป็นลูกหนี้
บอกว่าที่เขาประกาศออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ดอกเบี้ยเหลือเท่าไหร่ อาจ
พักชำระไปได้นานแค่ไหน
พวกที่ผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ก็ไปหาเจ้าหนี้
แล้วดูซิว่ามาตรการต่างที่ออกมา
อันนี้แหละครับ จะเป็นการช่วยได้มาก
คนเป็นหนี้น่ะเป็นทุกข์ไม่มีความสุขหรอกครับ
เพราะว่าคิดถึงเรื่องนี้ทีนึง

แล้วที่ไม่มีทางออก เป็นหนี้นอกระบบ
เขามาคาดคันกันมาก

ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ารัฐจะต้องเอาจริงเอาจัง

เงินสนับสนุนสินเชื่อให้เข้าถึงเนี่ย

เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่ประกาศว่า
จะให้รัฐปล่อยสินเชื่อให้แบงค์ปล่อยสินเชื่อ
วงเงินที่กันไว้ตั้งเท่าไหร่ครับ

ก็แปลว่าเข้าไม่ถึงกู้ไม่ได้

นโยบายก็ประกาศเปล่าว่าจะกู้ง่ายเข้าถึงได้
แต่พอไปแบงค์จริงแล้วไม่ได้
วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองมกรา คุณสุพันธ์มงคลสุธี

เขาจะเข้าพบธนาคารแห่งประเทศไทย
เขาจะหารือกันอีกทีนึง ว่าจะทะลวงท่อกันยังไง

ปล่อยไว้อย่างนี้นานนาน ลมหายใจหมด ล่มสลาย
ระบบเศรษฐกิจไม่มีทางฟื้นเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ฝากไปถึงรัฐบาลอีกที สองสาม เรื่องครับ

ฟังจากอาจารย์ก็ทราบเลยปัญหามันหลายเปราะเหลือเกินนะฮะแล้วก็